คุณผู้ชมครับพฤติกรรมในการทวงหนี้โหด
ไม่ได้มีแค่ผู้ชายทำร้ายผู้ชายด้วยกันเอง

คลิปนี้คนที่ไปทำร้ายเขาเปิดเผยเองเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับคลิปนี้นะฮะ
โอ้โหโหดมากฟังเสียงแล้วแบบ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้แชร์ไว้
ตอนที่ทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนหนึ่ง

ถ้าไม่คืนเงินจะโดนแบบนี้เรื่อยไป

แล้วก็ยังบอกอีกว่าที่ทำเนี่ยพร้อมติดคุกนะ
เนื่องจากทนไม่ไหวเพราะถูกเบี้ยวหนี้
แล้วก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมามี

คิดเป็นเงินกว่าสองล้านบาทที่

ในส่วนของผู้หญิงคนนี้ที่ทำร้ายร่างกายอยู่เนี่ย
มีเงินที่คิดเป็นดอกเบี้ยประมาณเก้าแสนบาท

ในคลิปจะเห็นสาวเสื้อดำกางเกงขาสั้น
บันเลงเพลงหมัดเพลงเท้าใส่ที่ใบหน้าของหญิงสาวเสื้อลาย
นั่งอยู่กับพื้นห้องอย่างเมามันนะครับ

หญิงเสื้อลายก็เอาแต่มือกุมหน้าร้องไห้

เหตุการณ์นี้ก็มีคนถ่ายคลิปด้วยนะ

แสดงว่ามีพวกมีพวกนะครับ
พอคลิปนี้แชร์ไปก็แน่นอนว่าคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ
ทั้งเรื่องว่าสงสัยจะโกงเงินโกงแชร์กัน
โกงเงินลงทุนหรือว่ายืมเงินกันอะไรพวกนี้
บางคนก็บอกว่าก็หัวอกเจ้าหนี้ถูกโกงเงินมันก็อย่างนี้แหละ
บางคนก็บอกว่ามันก็รุนแรงเกินไปไหมล่ะ

ถ้าคนถูกทำร้ายเขาไม่กล้าแจ้งความเนี่ย

ในคลิปมันเห็นหน้าอะไรชัดเจน